ซึ่งก็จะแข่งขันรอบสุดท้ายกันนะคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมษายนนี้แล้ว
ชิงเงินรางวัลรวม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
ได้ตัวแทนสี่ทีมเข้าสู่ในรอบสุดท้ายนะคะ
ต้องแข่งขันกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เมษายนนี้ที่ลาน ศูนย์กิจกรรมพันธิพลาซ่านะคะ
ผู้ชนะได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท รองแชมป์ได้ หนึ่งแสน บาท
อันดับที่สามได้ เจ็ดหมื่น บาท และอันดับที่สี่ได้ ห้าหมื่น บาท
ก็เปิดเผยนะคะว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ
มีทีมที่มาร่วมสมัครเพื่อที่จะแข่งขันมากเกินที่คาดการณ์ไว้ด้วย
ก็เลยเชื่อว่าในรอบชิงชนะเลิศก็จะได้รับความสนใจจากบุคคลทั่วไปที่จะเข้ามาติดตามชมกันค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วเราเริ่มต้องตั้งเป้าไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทีมจากทั่วประเทศครับ
เราก็เห็นว่าผู้เล่นก็ค่อนข้าง ให้สนับสนุนในงานนี้เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งครับ
หรือว่าจะดูสตรีมสัญญาณถ่ายทอดสดผ่านทางเว็บไซต์ของไทยรัฐหรือว่าสวิตทีวีก็ได้เหมือนกัน